นครศรีธรรมราชเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมจากฝนตกหนัก
และเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะในพื้นที่อำเภอเมืองของนครศรีธรรมราช
ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนด้วยค่ะทำให้ระดับน้ำตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ซึ่งทางเทศบาลเองตอนนี้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
เพื่อที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเลค่ะติดตามรายละเอียดและบรรยากาศ
ล่าสุดที่นครศรีธรรมราชนะคะจากคุณอริยาโพจารายงานสด
จากเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ เชิญค่ะ ค่ะคุณทัศนัยคุณสุพัชราคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่ชุมชนมุมป้อมค่ะและที่นี่นั้นน้ำท่วมมาถึงสี่ถึงห้าวันแล้วนะคะ
และวันนี้เป็นวันแรกที่ระดับน้ำนั้นลดลงค่ะ เทศบาลนครศรีธรรมราชนั้นติดตั้งเครื่องสูบน้ำถึงยี่สิบเครื่องนะคะ
และเครื่องดันน้ำอีกสี่เครื่องค่ะเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเล
เพื่อออกจากทางเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะและวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันแรกที่ระดับน้ำนั้นลดลงค่ะ
และเป็นวันแรกเช่นเดียวกันค่ะที่ระดับน้ำทะเลนั้นอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำในพื้นที่เขตเมืองเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะ
และถ้าหากว่าวันนี้ไม่มีฝนลงมาเติมรวมถึงน้ำเหนือที่ยังไม่ลงมาเพิ่มในเขตเทศบาลเมืองนั้นก็จะมีปริมาณน้ำที่ลดลงและกลับเข้าสู่ภาวะปกติจนถึง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
แต่สิ่งที่ทางเทศบาลนครศรีธรรมราชนั้นกังวลนั่นก็คือปริมาณฝนที่กำลังใกล้จะตกลงมาค่ะ
และในขณะเดียวกันนะคะปริมาณน้ำจากทางเหนือซึ่งมาจากทางอำเภอลานสกา
มาจากทางอำเภอพรมคีรีและบ้านศรีวงนั้นกำลังจะลงมาเติมในพื้นที่เขตเมืองค่ะ
คุณทัศนัยคุณสุภาชราคะพื้นที่เขตเมืองของนครศรีธรรมราชนั้นนะคะ
เป็นเหมือนไข่แดงที่อยู่ตรงกลางค่ะและถูกโอบล้อมไปด้วยด้านขวานั่นก็คือฝั่งทางด้านตะวันออกนั้นนะคะ
เป็นทะเลค่ะและฝั่งทางด้านซ้ายนั่นก็คือทางด้านที่ตะวันตกนั้นเป็นน้ำเหนือ
ซึ่งอยู่บริเวณเทือกเขาหลวงนะคะซึ่งในตอนตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาตลอดทั้งคืนค่ะ
เทือกเขาหลวงนั้นมีปริมาณฝนที่ตกอย่างหนักนะคะซึ่งทำให้ทางเทศบาลเมืองนั้นกังวลอย่างหนักค่ะ
แต่ก็เตรียมพร้อมรับมือนะคะการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องดันน้ำนั้นเร่งเดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ในพื้นที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นั่นคือชุมชนมุมป้อมนะคะน้ำท่วมตรงนี้มาประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้ว
ไกลที่สุดอยู่ตรงกลางนั้นนะคะก็จะเป็น บริเวณชุมชนที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ระดับน้ำนั้นสูงหนึ่งเมตรบางจุดนั้นอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ
และขณะขับเข้ามาตรง ตรงประมาณต้นซอยซึ่งอยู่ติดกับถนนราชดำเนินก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ
ชาวบ้านนั้นยังคงอาศัยอยู่ในชุมชนนะคะแต่ก็ต้องอาศัยเรือค่ะ
เข้าออกบริเวณบ้านนะคะฝั่งด้านที่อยู่ด้านในสุดนั้นจะอยู่ติดกับถนนพัฒนาการคูขวางค่ะ
เส้นนั้นก็สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะ
แผนการระบายน้ำในพื้นที่เทศบาลเขตเมืองนะคะยังคงที่จะเร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งทางนายกเทศมนตรีนครขออภัยค่ะเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็วางแผนเพื่อที่จะเริ่มติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มถ้าหากว่าในคืนนี้ไม่มีทั้งสองปัจจัยเข้ามาค่ะ
ทั้งในเรื่องของน้ำทะเลนะคะและรวมถึงน้ำเหนือที่จะมาสมทบค่ะ
ต้องบอกว่าต้องให้กำลังใจชาวนครศรีธรรมราชนะคะที่จะรับมือกับอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากนครศรีธรรมราชค่ะ